เบี้ยวไม่ยอมส่งของให้ตามที่มัดจำเอาไว้มีเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
ล่าสุดเป็นเจ้าภาพที่จัดงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ที่สระบุรี
แต่ว่าถูกโต๊ะจีนนั้นเบี้ยวนะครับทำเอาเกือบจะวุ่นกันไปทั้งงาน

เลี้ยงพระก็ไม่ทันเราก็ใจไม่ดีเอายังไงวิต้องไปซื้อข้าวกล่องมาเลี้ยงพระ และป่าน
นี้เราก็คิดว่าโอ้ในการ์ดเนี่ยสายหน่อยคงจะเดี๋ยวจะ มา ตอนเช้าไม่ มาเลยครับ

แต่ปรากฏว่าไม่มาอีกนะคะ โต๊ะจีนก็ไม่ยอมมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปแจ้งความนะคะ

จ้างโต๊ะจีนมาทำอาหารถวายพระสงฆ์
และเลี้ยงแขกทำบุญขึ้นบ้านใหม่
ที่ตำบลบ้านครัวอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
แต่พอถึงวันงานกลับไม่มีโต๊ะจีนมาตั้ง
อาหารที่จะนำมาถวายพระเก้าอย่างก็ไม่มี
สุดท้ายต้องซื้อข้าวมันไก่ใส่กลองมาถวายพระสงฆ์แทน
คือว่าพอตีห้าพี่ไปตลาดมา
พี่ไปซื้อขนมเพื่อมาเสริมเพื่อจะใส่บาท

พี่ก็ซื้อแต่อาหารมาใส่บาตรเพื่อ เป็นพิธี พอสัก พี่เข้าบ้านมาเกือบหกโมงพอหกโมงพี่ก็เอ๊ะป่านนี้ทำไม ตีห้าน่า
พี่ก็ให้พี่คนข้างบ้านเขาเคลียร์ที่ไว้ให้
เพื่อจะให้ตั้งโต๊ะจีนตรงนั้น
พอหกโมงไม่มาพี่ก็เลยวุ่นวายหาเบอร์ของเขา

เจ้าภาพบอกว่าสุดงงไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น
เพราะก่อนจัดงานเจ้าของโต๊ะจีนมาดูสถานที่ถึงบ้าน
แต่ก็ต้องพบกับความผิดหวัง
เมื่อโทรไปติดต่อหลายครั้งเจ้าของโต๊ะจีนก็ไม่รับสาย

แต่พี่คือเบอร์แปลกพี่ไม่เคยโทรหาเขามีแต่แฟนโทร
แต่พี่ก็โทรรอบสองก็ไม่รับ
พี่ก็วุ่นวายพี่ก็โทรอีกก็ไม่รับติดแต่ไม่รับ
จนถึงตอนตอนเย็นเนี่ยยังยังรับยัง
มาช่วงสักประมาณบ่ายสามบ่ายสี่พี่โทรอีกก็ไม่รับติดแต่ไม่รับ
นางสมบูรณ์แตงบูเจ้าของบ้านบอกว่าได้ไปว่าจ้างทวีโต๊ะจีน
อยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี
ในราคาโต๊ะละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
จึงจ้างมาจำนวน สิบห้า โต๊ะ รวมเป็นเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาท
จ่ายเงินมัดจำไปแล้ว สี่พันห้าร้อย บาท
สุดท้ายงานนี้ไม่มีอาหารและไม่มีโต๊ะจีน
แขกที่ทยอยมาร่วมงานก็ไม่มีโต๊ะนั่ง
ต้องไปยืมโต๊ะเก้าอี้จากวัด
และสั่งอาหารที่ตลาดมาสองหม้อเพื่อแก้ปัญหา
แฟนก็ยังคุยหยอกเขาอยู่นะว่าคงไม่อะไรกับผมนะ
บอกอุ๊ยพี่ไม่มีปัญหาหรอกทำมัดจำกันอย่างนี้ไม่มีปัญหาอะไรประมาณนี้
เขามาถึงที่บ้านเลยนะที่มาทำมาที่นี่มาทำมัดจำกันนะคะ
แขกก็เริ่มมาพี่ก็นั่งกระสับกระส่ายตอนฟังพระ

ใช่พี่ก็เลยแก้ปัญหาว่าจะทำยังไงดี
ปรึกษากับพี่ข้างบ้านแบบเครียดกันแล้ว
จะทำยังไงใช่
เขาก็เริ่มมาแล้วคนเท่าคนแก่กันอะไรอย่างนี้
เหตุการณ์นี้เจ้าภาพต้องออกมาขอโทษแขกที่มาร่วมงานกันยกใหญ่
เพราะเชิญมาร่วมงานแล้วเกือบจะไม่มีอาหารเลี้ยง
และจนขณะนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อเจ้าของโต๊ะจีนได้
หลังไปแจ้งความไว้มีเพียงแม่เจ้าของโต๊ะจีนเดินทางมาพบ
และยอมชดใช้เงินจำนวน สามหมื่น บาท
ส่วนสาเหตุแม้แต่แม่เจ้าของโต๊ะจีนก็ยังไม่ทราบ
และติดต่อลูกไม่ได้เช่นกัน
ด้านผู้เสียหายยอมถอนแจ้งความเพราะสงสารและเห็นใจ
หลังทราบว่าพ่อของคู่กรณีเพิ่งเสียชีวิต

แต่ไม่อยากให้เหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นอีก